เพื่อเปิดตัวหนังสือที่เขาได้มีโอกาสได้เขียนขึ้นมา

ที่ถ่ายทอดกับเรื่องราวของเทคอนโดนะครับตลอด สิบห้า ปี

และอีกหนึ่งประเด็นนะครับเจอทั้งทีก็ถามจากปากอีกครั้งแล้วกันนะครับ
ว่าการทำงานที่สาพันธ์เทควันโดโลกกับโค้ชทีมชาติไทยเนี่ย

ก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมก็เอาอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ

แต่ใจจริงเนี่ยก็อยากดูแลทีมชาติไทยต่ออยู่แล้วนะครับ
ไม่ได้มีวาระอะไรเป็นพิเศษที่จะต้องไปทำงานกับสาพันธ์เทวันโดโลกในตอนนี้นะครับ
โดยเฉพาะการคว้าเหรียญทองให้ได้นะครับ

เหรียญทองแดงในโอลิมปิกจากผลงานของโค้ชเช

หลายคนถามว่าเรื่องเป็นทำงานสหพันธ์โลกครับ
เพราะว่ายังยังรู้สึกก็ส่วนตัวเองก็ยังไม่ถึงเป้าหมาย
ก็เหรียญทองโอลิมปิกครับก็ก็ผมพยายามเต็มที่อีกครั้งหนึ่ง สองพันยี่สิบ ครับ
ก็ก็ผมยังไงก็ผมยังคุมทีมแล้วก็ ก็ผมพยายามเต็มที่อีกสี่ปีครับ

ซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวของตัวโค้ชเชย์
ก็เคยผ่านช่วงชีวิตที่ยากลำบากมาก่อน

อ่านโดยค่าลิขสิทธิ์ของหนังสือเล่มนี้นะครับ
เชจะมอบให้กับองค์กรการศึกษาเพื่อเด็กได้โอกาสทั้งหมดเลยครับ
ใครสนใจก็ร่วมทำบุญกันได้นะครับตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับ